เข้าไปที่อำเภอศพปราบที่จังหวัดลำปางแล้ว
เขาบอกเส้นทางนี้มันขึ้นเนินเขา
แล้วก็ไม่ค่อยมีบ้านคนอยู่ตลอดสองข้างทาง
แต่ก็ยังมีประชาชนจำนวนมากที่ไปรอให้กำลังใจตูนกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
วันนี้ทีมงานเก้าคนละเก้าเขาก็ปรับแผน
บอกว่าให้คุณตูนวิ่งน้อยลงหน่อยนะคะระยะทางน้อยลง
เราไปติดตามบรรยากาศทั้งหมดกับคุณพยุงศักดิ์การสมเกตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ

เนื่องจากการวิ่งต่อเส้นทางเป็นช่วงเนินเขานะครับ
ทำให้ทางทีมงานต้องมีการปรับแผนอยู่ตลอดเวลา
เพื่อเซฟในการวิ่งอีกระยะทางอีกไกลครับ

ซึ่งเป็นเซตสุดท้ายวันนี้จากโรงงานชะเล็กตำบลแม่ถอดอำเภอเถิน
ถึงครัวโคตรแซ่บอำเภอศพปราบนะครับ
เขตพื้นที่จังหวัดลำปางด้วยระยะทาง แปดจุดสี่ กิโลเมตร
ถือว่าน้อยกว่าทุกวันนะครับของการวิ่งเส้นสุดท้าย
เนื่องจากทีมงานเก้าคนละเก้าได้ปรับแผนระยะการวิ่งให้น้อยลง
เพราะเป็นเส้นทางลาบสลับเนินเขานะครับ
ทำให้เวลาวิ่งต้องช้าลงกว่าปกติ

ว่าช่วงบ่ายที่ผ่านมาจะมีประชาชนบางตาออกมาให้กำลังใจ
เนื่องจากเส้นทางวิ่งไม่ค่อยมีบ้านคน
แต่ก็ยังมีประชาชนนะครับบางส่วนที่ขับรถตามตูนบอดี้แลม
ดักรอข้างหน้าเพื่อให้กำลังใจอยู่เป็นช่วง
ก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับว่า
ตูนบอดี้แลมเป็นคนเสียสละมาก
และการวิ่งเพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลครั้งนี้

แม้ว่าบางช่วงถนนจะไม่มีบ้านคนก็ตาม
แต่ตูนก็ยังคงวิ่งต่อเนื่องไม่หยุดพักหรือขึ้นรถครับ
ก็รู้สึกว่าเขาเพิ่งเข้าจังหวัดลำปางมาค่ะ
แล้วทีนี้เราก็อยากจะมาดูเรื่อยช่วงจังหวะที่ว่า
ไม่มีบ้านของชาวบ้านหรือว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ดูว่าความลำบากของเขาที่เขาเสียสละให้กับแบบโรงพยาบาลของประเทศไทยอย่างนี้ค่ะ
ก็คงไม่มีใครทำได้เหมือนเขา
เขาเป็นคนดีอะค่ะดีแบบเสียสละจริงสำหรับประเทศไทยอะค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้พี่ตูนนะคะ
ให้ถึงเส้นชัยตามเจตนารมณ์ทุกประการค่ะ
สำหรับการวิ่งขึ้นภาคเหนือของตูนบอดี้แลมนะครับ
ต้องใช้กำลังขากว่าการวิ่งปกติ
แต่ทางก้อยรัชวินแฟนสาวนะครับที่วิ่งคู่มาด้วยกันก็บอกว่า
ตอนนี้ตูนบอดี้แลมมีร่างกายแข็งแรงมาก
ไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนและไม่ค่อยเป็นห่วงมากนัก
เพราะยิ่งวิ่งทุกวันร่างกายยิ่งแข็งแรงครับ
อีกสามจังหวัดที่เหลือระยะทางประมาณสี่ร้อยกว่ากิโลเมตร
มันจะค่อนข้างเป็นทางที่เป็นภูเขาแล้วก็ขึ้นเนิน
ก็มันอาจจะทำให้ต้องใช้พลังมากกว่าปกติ
แต่ด้วยตอนนี้เนี่ยร่างกายพี่ตูนค่อนข้างแข็งแรงพอสมควร
ขาที่เขาแบบคือพอสี่สิบแปดวันมาเนี่ยมันเหมือนกับเริ่มอยู่ตัว
เรื่องของกายภาพนี่ค่อนข้างที่จะก็มองว่าแข็งแกร่งขึ้น
ใช่วิ่งเร็วด้วยซ้ำไปนะคะเพราะฉะนั้นระหว่างที่มันต้องวิ่งขึ้นเนินเนี่ย
ก็อาจจะมีการ เหมือนกับเขาก็พยายามประคองไม่ให้เร็วเกินไป
เพราะบางทีเวลาวิ่งเนี่ยแกจะเร็วไม่รู้ตัวแค่นั้นเอง
แต่ว่าเรื่องของการบาดเจ็บหรืออะไรต่างเนี่ยไม่น่ามีปัญหาค่ะ
ส่วนการพักเซตที่สามนะครับเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาบริเวณโรงงาน
เล็กตะบนแม่ถอดอำเภอเถินนะครับมีนักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทย
ชุดเหรียญทองโอลิมปิกนำโดยโสพิตาธนสารนะครับสุกัญญาศรีสุราช
เดินทางมามอบเงินสมทบทุนเพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ หนึ่งล้านสองแสนบาท
ให้กับตูนบอดี้แลมด้วยครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือโครงการเก้าคนละเก้าครับ
มันเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่พวกเรามอบให้แล้วก็อยากจะให้พี่ตูนเนี่ยคือ
ไปถึงถึงเป้าหมายแล้วคือระยะเวลาในการวิ่งมาตั้งแต่เบตงใช่ไหมคะ
จนถึงแม่สายเนี่ยคือระหว่างทางเราเราก็ไม่รู้ว่าระยะเวลา
ระยะถนนหนทางมันเป็นยังไงจริงเป็นห่วงพี่เขามาก
สู้ค่ะแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
สำหรับการวิ่งทั้งสี่เซตของตูนบอดี้แลมวันนี้
จากโรงเรียนบ้านแม่เชียงรายบนอำเภอแม่พริก ถึงครัวโคตรแซ่บอำเภอศพปราบนะครับ
รวมระยะทางวันนี้ก็ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตรแล้ว ซึ่งหากรวมระยะทางจากอำเภอเบตงจังหวัดยะลา
ล่าสุดตอนนี้วิ่งไปแล้ว หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร และมียอดบริจาคเพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศตอน
กว่า แปดร้อยหกสิบหก ล้านบาทแล้วครับ และในวันพรุ่งนี้นะครับ
ว่าจะวิ่งสี่เซตเหมือนเดิมนะครับและคาดว่าจะวิ่งถึงอำเภอเมือง
จังหวัดลำปางในช่วงบ่ายครับและนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดของ
โครงการวิ่งเก้าคนละเก้านะครับพยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจังหวัดลำปางครับ ค่ะ ขอบคุณคุณพยุงศักดิ์ด้วย
ทีมข่าวเราก็วิ่งได้วิ่งตามคุณตูนมาต่อเนื่องเลยนะ
คุณพยุงศักดิ์นี่ติดตามมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะกับทีมเก้าคนละเก้า นะคะ
วันนี้วันที่ สี่สิบแปด แล้ว หลังจากนี้ปรับแผน เพราะว่าอย่างที่เราเห็นภาพเมื่อสักครู่
ทางส่วนใหญ่จะเป็นขึ้นเนินเขา ซึ่ง คุณตูนเองก็ต้องใช้พลังพอ สมควรนะคะอืม ใช่ค่ะ
กว่าที่จะไปถึงจุดหมายก็ให้กำลังใจทุกภาค ส่วนด้วย อืมใช่